ทางทนายความคนหนึ่งเขาเอาคลิปมาโพสต์เอาไว้

เอาละมันอาจจะมีเรื่องของการผิดศิลธรรม
ที่มายุ่งเกี่ยวกับสามีของเราก็ไม่สามารถใช้ความรุนแรงแบบนี้ได้

เอาลองไปดูก่อนนะฮะในคลิปนะครับว่าเป็นยังไง

ที่ ขายบริการมีการ entertain อะไรแบบเนี้ยอยู่ในห้องห้องนึงแล้วก็ผู้หญิงชุดดำก็บุกมาหาผู้หญิง ท่องเที่ยวแบบ
ที่ใส่ผ้าเช็ดตัวสีขาว ค่ะนี่ดึงผ้าเช็ดตัวออกแล้วใช่ไหม มีตบมีพยายามดึงผ้าเช็ดตัว
แล้วก็บอกให้เพื่อนที่มาด้วยเนี่ยถ่ายคลิป นี่แล้วน้องผู้หญิงก็พยายามพูดว่าหนูขอโทษหนูขอโทษ แล้วบอกให้เอาปืนมาด้วย เนี่ยหนูกราบก็ได้ นี่เห็นไหมฮะ คือคลิปนี้เนี่ย

ทนายอนันตรรักษ์เพชรหิน

พร้อมกับมีข้อความนะครับ

กล่าวโทษต่อพนักงานสอบสวนได้
ส่วนมือตบเจอกันครับ

มีคนส่งคลิปมาให้เมื่อคืนนะครับ

อยากให้ช่วยดูหน่อยให้ช่วยตรวจสอบหน่อย
พอได้เห็นคลิปพบว่ามันรุนแรงมาก

โดยคนหลายคนรุมคนคนเดียว

จะไปจับเขาเนี่ยฮะแก้ผ้าประจาน

ซึ่งเดี๋ยวต้องไปตรวจสอบดูว่าเรื่องราวที่แท้จริงเป็นยังไง
แต่ยังไม่มีผู้เสียหายติดต่ออะไรมานะครับ
แต่เชื่อว่าพอเป็นข่าวเนี่ยเดี๋ยวผู้หญิงที่ถูกทำร้ายที่อยู่ในคลิป
ถ้าเกิดต้องการที่จะให้คนช่วยเหลือเนี่ยติดต่อมายังทนายอันตรัฐได้
ส่วนในเรื่องขายบริการหรือไม่ได้ขายบริการจะทำครั้งแรกหรือไม่ครั้งแรกอย่างไรเนี่ย
อันนั้นเป็นอีกส่วนหนึ่งมันไม่เกี่ยวกันไปทำร้ายเขาแบบนี้ไม่ได้

ว่ามีอีกหลายคลิป มีอีกหลายภาพ
แสดงว่าการทำร้ายไม่ได้จบแค่คลิปคลิปนั้น มันมีอีกครับ
กฎหมายให้ให้โอกาสคุณในการฟ้องร้องได้
คุณไม่สมควรที่จะใช้วิธีการแบบนี้เพราะมันทำให้คุณเองกลายเป็นจำเลย
ก็เหมือนที่ทนายอนันตรักษ์บอกนะฮะ
คือถ้าคิดว่ามีใครมายุ่งเกี่ยวกับคู่สมรสของเรากับสามีของเราก็ไปฟ้องร้องได้
หรือไปแจ้งความ แต่ไม่ใช่มาทำร้ายเขาแบบนี้นะครับ
คุณจ๋าแจ่มสีก็เลยไปหาคนที่ส่งคลิปมาให้กับทนายอนันตรักษ์นะฮะ
เขาบอกว่าอย่างนี้ฮะคลิปนี้เขาได้มาเมื่อสองวันก่อนนะ

พอเห็นก็รู้สึกว่ามันรุนแรงมากรับไม่ได้กับการกระทำแบบนี้
ซึ่งดูจากในคลิปแล้วส่วนตัวเขาก็ไม่รู้หรอกว่าทั้งสองฝั่งเป็นใครนะครับ
แต่ด้วยความสงสารฝ่ายหญิงที่ถูกกระทำนะฮะ
ก็เลยส่งคลิปนี้ไปให้ทนายอนันตรักษ์ เผื่อจะสามารถช่วยเหลือกันได้

ซึ่งส่วนใหญ่พื้นที่แถวนี้จะเป็นสถานบันเทิงนะครับมีหลายร้านด้วยกันนะฮะ
แต่ละร้านก็จะมีหญิงสาวมานั่งอยู่หน้าร้านนะฮะ นี่ตรงนี้นะครับ
มีคนที่ทำงานอยู่แถวนี้นะครับให้ข้อมูลกับเรานะครับบอกว่า
คลิปที่กำลังเผยแพร่กันอยู่เนี่ยเท่าที่เห็นเชื่อว่าเป็นคลิปเก่า
เพราะในหมู่บรรดาหญิงสาวที่ทำงานอยู่แถวนี้สถานบันเทิงสถานบริการแถวเนี่ย
ภูลผลไนท์พลาซ่าเนี่ย เขาบอกเขาเห็นกันมานานแล้วนะ
เคยดูเคยเห็นกันมาแล้ว แล้วไม่รู้อยู่ดีเนี่ย
มามีการแชร์การโพสต์ในวันนี้กันได้อีกอย่างไรนะครับ
พอเห็นคลิปกันก็พยายามถามพยายามดูกันว่าเออแต่ละร้านแต่ละร้าน
มีผู้หญิงที่ใส่ผ้าเช็ดตัวสีขาวในคลิปคนนี้บ้างไหม
ซึ่งก็ไม่มีใครเลยนะฮะไม่รู้ว่าเคยทำงานมาก่อนนานแล้ว
หรือว่าออกจากพื้นที่ไปแล้วหรืออะไรยังไง
วันนี้ทางตำรวจในพื้นที่เองก็มาตรวจสอบแถวจุดเกิดเหตุ
ก็ไม่ได้ข้อมูลอะไรนะก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นคลิปเก่า
เพราะถ้าเป็นเรื่องจริงเนี่ยแล้วเป็นเหตุการณ์ณปัจจุบันเนี่ย
คนที่ถูกทำร้ายก็น่าจะออกมาแจ้งความแล้ว
ไม่ไม่เคยมีแต่ผมเคยแบบ เลื่อนดูแล้วมันเออแล้วก็เจอ มันตรงกันไหมคะคลิปตัวนี้ น่ตรงกันนะปัญหาก็คือมันไม่ใช่ที่นี่ใช่ไหมมันก็ไม่เจอ ไม่มีปัญหาแต่มันเอาคลิปที่ไหนมาแล้วก็เอามาเอามาลงกันแหละ โอเคโอเค ที่เราไปตรวจสอบ